เพราะว่าเพิ่มจากสิ่งที่เป็นปกติอยู่แล้ว

และไอ้ประวัติที่มาของสินค้าเราเนี่ยมัน
มีประวัติที่มาอะไรน่าสนใจไหม

เป็นคำว่าเพิ่มมูลค่า
นี่สำคัญมากนะคะที่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ

ซึ่งสำนักงานเกษตรจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ

ประลองฝีมือเมนูใหม่เลยนะ

ที่งานศาสตร์ไทยกล้วยไข่เมืองกำแพงเพชรนะคะ

แต่ว่าอาจจะแบบอาจจะแบบอิ่มเกินไปนะคะ

ช็อกโกแลตสีสันสวยงามหน้าตาก็น่ารับประทานด้วยนะคะ
ซึ่งจัดขึ้นภายในงานศาสตร์ไทยกล้วยไข่เมืองกำแพง
ที่สำนักงานเกษตรจังหวัดกำแพงเพชรจัดขึ้นปีนี้ปีแรกเลยนะคะ
ให้นำกล้วยไข่ไปแปรรูปเป็นขนมหวาน
เปิดโอกาสให้กลุ่มแม่บ้านอำเภอเมืองคลองขลุงลานกระบือ
คลองลานและอำเภอไสงามโชว์ไอเดียกันค่ะ
ทำกล้วยไข่ช็อกโกแลตก็คือเขาจำกัดมาว่าต้องมีกล้วยไข่กับช็อกโกแลต
แต่ว่าจะออกมาเป็นรูปร่างหน้าตาแบบไหนแล้วแต่ไอเดียของแต่ละกลุ่มเลย
กลมจะเหลี่ยมจะโค้งจะมนต์จะเป็นรูปตุ๊กตาก็ได้
ทานง่ายพอดีคำนะคะ โดยเฉพาะกลุ่มแม่บ้านวังบัวในอำเภอคลองขลุงค่ะ
ส่งเมนูแป้งจี่กล้วยไข่ชุบช็อกโกแลตค่ะ นั่นน่ะสิ เออเป็นยังไง
วิธีการทำนะนำกล้วยไข่กะทิแล้วก็แป้งมาผสมกันก่อน
คือไม่ได้เป็นกล้วยที่เป็นลูกเลยนะก็คือเขาเอามาบดผสมกันก่อน
น้ำตาลปี๊บน้ำตาลทรายและเกลือคลุกให้เข้ากันนวดแป้งที่ได้เอาไปจี่
เอาไปจี่ก็คือไปปิ้งไปย่างไฟในกระทะหลุมนะคะ
นำไปชุบช็อกโกแลตและโรยด้วยท็อปปิ้ง
นี่ค่ะก็คือไม่ได้ออกมาเป็นลูกแต่ว่าทำให้เป็นก้อนก่อน
คือไม่ได้ ไม่ ได้หั่นกล้วยไข่แล้วก็ไปชุบ เลย นำมารวมกัน ก่อน อ่า
ใช่ค่ะเอามาคลุกเคล้ากันก่อนนะคะแล้วในช่วงเวลาของการทำโชว์ลีลาด้วย
กลุ่มก็ร่ายรำในระหว่างการแข่งขันนะคะ
ถือว่า อันนี้นะคะแป้งจี่นะคะสร้างสีสันและก็เสียงหัวเราะให้กับประชาชนที่ไปร่วมงานเป็นอย่างมากค่ะ
แล้วก็มีกองเชียร์ด้วยนะแบบนี้นะคะ
นางสาวนวลจันทร์พงก่อสร้างตัวแทนกลุ่มแม่บ้านวังบัวที่ทำเมนูคล้ายๆกับแป้งจี่
ก็คือนำไข่ไปชุบกับแป้งต่างก่อนที่จะเอาไปจี่เนี่ยนะคะ
บอกว่าเมนูแป้งจี่กล้วยไข่เคลือบช็อกโกแลตเป็นเมนูแปลกใหม่
ดึงดูดให้เด็กไปชิมรสชาติเพราะว่าสีสันสดใสน่ารับประทาน
สำคัญรสชาติเขาหอมหวานอร่อย
น่าทานเห็นไหมอะไรที่เป็นแบบมีไอเดียมีตำนานมีความคิดสร้างสรรค์
จะทำให้เราสนใจแล้วก็อยากทานมากยิ่งขึ้นนะ
สมมุติถ้าบอกเอากล้วยไข่มาหั่นเคลือบช็อกโกแลตเลย

เอามาบดก่อนเอามาคลุกเคล้าผสมกับนู่นนี่นั่นก่อนแล้วเอามาทำนะ

สำหรับในการแข่งขันทำกล้วยไข่ช็อกโกแลตนี้นะคะ
เป็นการส่งเสริมงานประเพณีศาสตร์ไทยกล้วยไข่เมืองกำแพง
แล้วก็ส่งเสริมการขายกล้วยไข่ซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจ
ที่สร้างรายได้ให้กับจังหวัดกำแพงเพชรปีละหนึ่งร้อยล้านบาท
ไม่ใช่ขายกล้วยไข่อย่างเดียวแล้วนะ
ตัดตัดแล้วก็ส่งขายนี่อาจจะทำให้
ราคาจะอยู่เท่านี้แหละแต่ว่าถ้าเพิ่มมูลค่า
มีการดัดแปลงแปรรูปซะหน่อยราคาก็จะเพิ่มสูงขึ้น
ปปิ้งเยอะด้วยนะฮะ